ความสำคัญของวันนี้ไม่อยากให้พลาด
วันนี้วันที่สามกุมภาพันธ์
หลายคนคงจะสังเกตแล้วว่าพวกเรานี่นะคะ
ติดดอกป๊อปปี้สีแดงที่หน้าอกข้างซ้ายเอาไว้แบบนี้หลายวันแล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะพูดถึงความสำคัญของวันนี้
นั่นก็คือวันทหารผ่านศึกนั่นเอง
เรื่องราวความเป็นมาก็ต้องย้อนกลับไปนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นู่นเลยนะคะ
ทางกระทรวงกลาโหมเขาได้จัดตั้งหน่วยงานหนึ่งขึ้นมา
เพื่อช่วยเหลือทหารหารผู้ที่เสียสละชีวิตจากการปฏิบัติการช่วยเหลือพิทักษ์แผ่นดินไทย
แล้วก็ทำให้หลายคนสูญเสียผู้นำครอบครัวไป
หรือบางคนก็พิการมีความบกพร่องทางร่างกายนะคะ

สมัยสงครามโลกครั้งที่สองหรือว่าสงครามมหาเอเชียบุรพาสิ้นสุดลง
ทหารหลายคนเขาก็ถูกปลดประจำการนะ
ทีนี้ค่ะทหารเหล่านี้ถือว่าสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ชาติ
ก็เลยมีการเรียกร้องว่าน่าจะมีการพิจารณาความช่วยเหลือให้กับทหารเหล่านี้
ก็เลยมีการจัดตั้งองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขึ้น
เห็นชอบโดยรัฐบาลแล้วก็มีการประกาศเอาไว้ในราชกิจจานุเบกษาด้วย
กำหนดให้วันที่สามกุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดของทุกปีเนี่ยนะคะ
เป็นวันทหารผ่านศึกนั่นเอง
สงสัยไหมทำไมต้องติดดอกป๊อปปี้
ดอกป๊อปปี้สีแดง สีแดงด้วย
มันเป็นสัญลักษณ์ครับเป็นสัญลักษณ์แทนทหารผ่านศึก
ผู้พิทักษ์รักษาประเทศชาติให้มีเอกราชอธิปไตย
สีแดงของดอกป๊อปปี้ก็คือเลือดของทหารกล้านั่นเอง
ได้หลั่งชะโลมแผ่นดินไว้ด้วยความกล้าหาร
เสียสละอันสูงสุดก็ได้กำหนดนะครับ
ให้ดอกป๊อปปี้เป็นดอกไม้ที่ระลึกสำหรับทหารผ่านศึกไทย

แล้วก็มีการจำหน่ายในวันที่ระลึกฐานผ่านศึก
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นต้นมา

รายได้ก็จะมอบให้กับกลุ่มทหารผ่านศึกนะครับ
ใช่ค่ะหรือว่าโรงพยาบาลทหารผ่านศึกถนนวิภาวดี
ที่ดูแลรักษาพ่อแม่พี่น้อง
ครอบครัวชาวทหารผู้ที่เสียสละให้กับบ้านเรา

ถ้าเจอพี่ไปจำหน่ายที่ไหน

หรือว่าใครมีจิตตั้งมั่นอยากจะไปบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือก็ไปติดต่อที่มูลนิธิได้นะคะ
มาเล่าสู่กันฟังแบบนี้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดถึงวันสำคัญแบบนี้นะ